เรื่องของวงการสงฆ์ไม่มีแผ่ว นะคะ ต้องไปดูเรื่องนี้ที่ขอนแก่นมีการแชร์คลิปพระสงฆ์เมาแล้วกร่างคือร้องคาราโอเกะด้วย แล้ว เสียงดังรบกวน ทีนี้ชาวบ้านทำยังไง ชาวบ้านก็แจ้งไปที่ผู้ใหญ่บ้านไง ใ ห้ผู้ใหญ่บ้านไปไกลเกลี่ยหน่อยปรากฏผู้ใหญ่บ้านไปถึง ยังโดนพระสงฆ์ข่มขู่ไล่ออกจากตำแหน่งอ้างว่า ใหญ่ เอออืม อืม ค่ะโอ้โฮ
กินเหล้าในวัด แม้นมันมีผู้เว้า บ่แม่นว่าบ่ได้ยิน แม่น ครับ บัดนี้มันก็ยึดติดบ้านเฮาบนนั่นนี่เพิ่นว่ามีการกินเหล้ามีการร้องเพลงในวัด ผมเลยมาตรวจสอบ ตรวจสอบเพิ่นสิกลับแล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่าคือบ่เฮ็ดหยัง เอาไปตาม เนี่ยนะคะ คลิปนี้เพจ Facebook ชื่อว่า

ขอนแก่นค่ะโพสต์ไว้เป็นเหตุการณ์
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านนะคือฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน

เข้าไปตรวจสอบที่วัดแห่งนี้ค่ะที่จังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าชาวบ้านร้องเรียนว่าร้องเพลงกันเสียงดัง
และยังตั้งวงดื่มสุรากันในวัดด้วย
ทีนี้พอมาตรวจสอบพบว่าใต้กุฏิวัดมีพระรูปหนึ่ง
ลักษณะก็อย่างนี้ค่ะคล้ายคนเมา

มีทั้งจานอาหารขวดสุราวางเอาไว้เนี่ยเป็นหลักฐานเลยนะคะ
ก็เลยขอความร่วมมือว่าช่วยลดเสียงเบาลงหน่อย
เพราะกวนชาวบ้านเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนกลางคืนนะคะ
แต่พระสงฆ์รูปนี้ปฏิเสธเสียงแข็งบอกไม่ได้ดื่ม
แค่มานั่งเฝ้าโยมเฉยแล้วก็เริ่มโตเถียงกันค่ะ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพยายามอธิบายว่า
เนี่ยมาทำตามหน้าที่ก็ต้องมาตักเตือนนะ
แต่พระสงฆ์รูปนี้อ้างว่าเขาเส้นใหญ่
ขนาดนักการเมืองชื่อดังในอำเภอยังไม่มีใครกล้ามายุ่งเลย
ทั้งยังข่มขู่ว่าถ้ามาเล่นงานอัตมา
อาตมาจะเล่นงานทั้งผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยอีก
เพราะว่าช่วงงานบุญข้าวจี่ผู้ใหญ่บ้านไม่ตั้งโต๊ะให้พระสงฆ์
จะให้ออกจากตำแหน่งพรุ่งนี้ยังได้เลยนี่พระสงฆ์พูดอย่างนี้นะคะ

อาจารย์ มันมันผิดเอ่อจิตของสงฆ์มาต้องมานั่งเฝ้าคนกินเหล้าของสี่หรือร้อง พระวินัยของสงฆ์นะครับ เอาในพัฒนาพัฒ อันนี้ผมเข้าใจบ่ได้ตรงนั้นแม่น เอา
ถ้าอยากเล่นก็เล่นพุทธยาบาลครับครับจากพุทธยาบาลมือเลือดเลยครับผมครับ
ครับผมครับ เห็นไหมล่ะใหญ่ไหมเดี๋ยวถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะ
เอาผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่งพรุ่งนี้เลยท่านว่าอย่างนั้น
นี่ต้องไม่ธรรมดามากเลยนะคะคุณผู้ชมพิจารณาเอาว่าตกลงเมาไม่เมานะ
ค่ะทีนี้คลิปนี้พอถูกเผยแพร่ออกไปก็แน่นอนค่ะคนมาแสดงความเห็นสิคะ
แน่นอนว่าท่านพฤติกรรมไม่เหมาะสมเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยนะคะ
พระสงฆ์รูปนี้เป็นใครจำวัดอยู่ที่ไหนจะได้สอบถามข้อเท็จจริงว่า
มีพฤติการในการดื่มสุราแล้วก็ร้องเพลงเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
รวมทั้งข่มขู่แบบนี้จริงหรือไม่
ถ้าทำผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยต่อไปด้วยนะคะ
อะก็นี่แหละค่ะพิจารณากันแล้วกันนะ